ที่อุทัยธานีหน่อยนะคะโอ้โหแม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงบอก
นอกจากมันจะเจ็บใจแล้วเนี่ยมันเข้าเนื้อด้วย
คือแกขายข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมคะ
มีสาวประเภทสองคนนึงมาสั่งบอกว่า
พี่หนูขอสั่งข้าวเหนียวมะม่วงร้อยกล่อง
เอาไปแก้บนแม่ค้าดีใจเลยนะ
ขายได้ร้อยกล่องต้องไปสั่งกะทิสั่งอะไรมาเพิ่มอะ

เดี๋ยวหนูขอออกไปกดเงินเดี๋ยวเอามาจ่ายค่ามาจำให้พี่ก่อน

กลับมาไหมคะ ไม่กลับค่ะ
ไปแล้วไปเลยค่ะแม่ค้าก็ทำไปสี่ร้อยกล่อง
ครับจนวันนัดรับของก็ไม่มาแต่ของมันทำเสร็จไปแล้วอะ
แล้วถ้ามันไม่ได้ขายเนี่ยมันเสียของไงคะ
แม่ค้าคนนี้คือคุณสุรีรัฐพุทธผ่องนะคะ

หน้าตลาดสดเทศบาลสองในจังหวัดอุทัยธานี
มาแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุทัยธานีเลยบอกว่า
พฤศจิกายนบ่ายสองโมงครึ่ง
มีสาวประเภทสองคนนึงย้อมผมสีแดง
สั่งซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเธอร้อยกล่องบอกจะเอาไปแก้บน
นัดรับวันถัดไปแล้วบอกว่า
เดี๋ยวหนูไปกดเงินมาจ่ายให้เป็นค่ามาจำนะคะพี่
ไปเลยค่ะ ไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
เธอบอกเธอเสียความรู้สึกมากนะที่ถูกลูกค้ามาหลอกแบบนี้
แล้วก็เดือดร้อนมากด้วยเพราะว่าข้าวเหนียวมูลเนี่ย
ข้าวเหนียวมูลของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยทิ้งไว้นานมันบูดถูกไหมคะ
ใช่ฮะ มะม่วงก็จะช้ำถูกไหมคะเพราะมันคือการแบบ
ปอกแล้วฝานแล้วอะแล้วเอามาจัดใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว
เธอบอกเธอก็พยายามจะเอาไอ้ร้อยกล่องที่ถูกสั่งที่โดนหลอกเนี่ยขายนะ
มันก็ขายไม่ค่อยได้ทุนก็ขาดแถมยังต้องสั่งของมาเพิ่มค่ะ
กะทิค่าข้าวเหนียวอะไรอีกเงินก็ยังไม่ได้ไปจ่ายของที่เขาสั่งมาเพิ่มเลยกะ
ว่าเออเดี๋ยวได้เงินจากลูกค้าจะได้เอาไปจ่ายค่าของ
กลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลยก็เลยต้องไปแจ้งความเนี่ยค่ะ
ค่ะ เขามายืนหน้าร้านจอดรถหน้าร้านแล้วเขามาสั่งข้าวเหนียวมะม่วง
ร้อยกล่อง เขาเอาพวกนี้ พรุ่งนี้สี่โมง
แล้วบอกเดี๋ยวเขามาเขาไปกดตังค์ก่อน
เขาก็ถามราคากล่องเท่าไหร่เขาบอกกล่องละสี่สิบบาทร้อยกล่องก็สี่พัน
แล้วเขามาเอาตามนัดไหมไม่ตามนัดเลยหายเงียบไปเลย
เขาบอกจะเอาข้าวข้าวเหนียวนี้ไปทำอะไรครับ
เอาข้าวเหนียวนี่ไปแก้บนจะไปแก้บนร้อยกล่อง
คือหลายคนบอกว่าเออแม่ค้าน่าจะรอให้เขาจ่ายมัดจำก่อนไหม
แล้วค่อยทำจะได้ไม่เสียของ แต่เอาจริงๆพูดตรงๆคนไทยส่วนใหญ่อะคือใจดีนะคือเขาเขา ครับ
เขาเชื่อใจคนอะก็คิดว่าเออเดี๋ยวลูกค้าก็คงมาเอา
แกก็รีบทำให้มันจะได้แบบได้ พอดีตรงกันอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
เรื่องนี้ค่ะวันนี้นางสาวมนัญญาไทยเศษ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พอรู้ข่าวเนี่ยนะคะ
ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงร้อยกล่องเลยจากแม่ค้าคนนี้
ชาวบ้านที่รู้ข่าวว่าถูกหลอกก็มาช่วยอุดหนุนกันเยอะเหมือนกัน
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างเพิ่มเติมหาเบาะแสแล้วนะคะ
ได้หน้าคนก่อเหตุแล้วแถมแม่ค้ายังตั้งรางวัลนำจับด้วย
บอกใครหาเบาะแสให้เบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มได้เนี่ย
ขอให้เลยสามพันบาทเธอว่าอย่างนี้
จริงถ้าจำได้เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ที่เกิดที่อุทัยเป็นที่แรก
ก่อนหน้านี้ก็มีสาวประเภทสองลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
ไปสั่งหัวหมูสั่งไข่สั่งไก่อะไรเนี่ยเป็นร้อยร้อยตัว
จะเอาไปแก้บนเหมือนกันช่วงประมาณสักต้นเดือนตอนลอตเตอรี่ออก
เพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาเลยแหละใช่ไหมอุทัยเหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็หายไปเลย ไม่รู้จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า

ก็มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปหลอกเขานะใช่ไหม
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะแล้วคุณก็คุณก็ไม่ได้กลับมาด้วย

ไม่รู้เหมือนกัน สนุกอย่างเงี้ยแต่คนอื่นเขาเดือดร้อนนะฮะ